ขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำนะคะ
มีหนุ่มวัยสิบเจ็ดค่ะเป็นนักศึกษาอาชีวะกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียน
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาประกบ
คนขี่เป็นผู้หญิงคนซ้อนเป็นผู้ชาย
ผู้ชายที่ซ้อนท้ายเนี่ยค่ะยิงใส่หนุ่มวัยสิบเจ็ด
จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจรวบตัวคนที่ก่อเหตุได้
เขาเป็นสามีภรรยากันแต่อายุยังน้อยคุณผู้ชม
ฝ่ายชายอายุแค่๑๗ฝ่ายหญิงอายุ๑๘
เนี่ยคือทั้งคู่หญิงชายที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
เขาอ้างว่าคนเจ็บเคยทะเลาะกันมาก่อน
เป็นคู่อริกันแล้วบังเอิญไปเจอกัน
เห็นทางฝั่งคนเจ็บจอดรถ
เธอก็เลยตกใจนึกว่าฝั่งคนเจ็บอาจจะมาทำร้าย

ถนนสายบุรีรำห้วยราชระหว่างกิโลเมตรที่หกถึงเจ็ดอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
นี่คือคนเจ็บนะคะอายุสิบเจ็ดเป็นนักศึกษาอาชีวะในจังหวัดบุรีรำ
ถูกยิงเข้าที่ซี่โครงด้านขวาค่ะนัดหนึ่งก็นำส่งโรงพยาบาล

คนเจ็บก็บอกว่าช่วงสักเจ็ดโมงครึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
ก็มีเพื่อนสาวซ้อนท้ายมาด้วยจะไปเรียนหนังสือที่วิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรำ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งขี่มาประกบค่ะ
ผู้หญิงเป็นคนขี่ผู้ชายเป็นคนซ้อน
ผู้ชายที่นั่งซ้อนเนี่ยแหละค่ะควักปืนออกมาเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ยิงใส่ไปนัดหนึ่ง
กระสุนเข้าชายโครงด้านขวากระสุนฝังในรถเสียหลักรถล้มบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ยังดีที่มีคนขับรถผ่านมาเขาก็เลยเป็นพลเมืองดีโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลคนก่อเหตุพอยิงเสร็จก็หนีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปแต่ตำรวจก็ทำงานไวแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงจับได้
ตำรวจสพห้วยราชจับได้นะคะแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
นี่ค่ะสองคนนี้ที่ก่อเหตุเขาก็ใช้สิทธิ์เช่นการปิดบังใบหน้าแล้วก็คนหนึ่งเป็นเยาวชนด้วยแหละ
ผู้ชายเนี่ยอายุแค่สิบเจ็ดฝ่ายหญิงอายุสิบแปดแล้วเป็นสามีภรรยากันนะคะ
เขาอ้างว่าที่ผ่านมาถูกคนเจ็บตามก่อกวนทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
บางครั้งก็พาเพื่อนมารุมทำร้ายร่างกายด้วยถึงขนาดขับรถตามไปที่หน้าบ้านเพื่อก่อกวน
ก็เลยเป็นความแค้นสะสมคือแค้นกันมาก่อนมีปัญหากันมาก่อนเป็นคู่อริกัน
จากนั้นนะคะสามีภรรยาคู่นี้อายุสิบเจ็ดคนนึงสิบแปดคนนึงเนี่ย
แล้วเขาเคยเรียนช่างเชื่อม เลยลองประดิษฐ์ทำปืนขึ้นมาเอง ครับ
แล้วก็พกติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเนี่ยค่ะ
บอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวกลัวคู่อริจะมาทำร้าย
เนี่ยเขาทำเองนะโอ้โห เขาอ้างว่าเขาป้องกันไม่ได้เจตนาจะแบบโอ้โหไปยิงเขาก่อนไปฆ่าเขานะคะ
เขาบอกว่าบังเอิญไปเจอคู่อริกลางทาง เห็นคู่อริจอดรถ อ่าแล้วยังไง
เขาจอดรถ คิดว่าคู่อริจอดรถเพื่อจะมาทำร้ายเขา
อ่าเขาก็เลยตัดสินใจยิงใส่ก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่าก่อเหตุเสร็จเอาปืนไปทิ้งสระน้ำนะคะ
แต่เนี่ยก็ หามาจนเจอเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เจอปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ มันมันก็ผิดกันมานานแล้วพี่แต่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่คือเขาจอดรถจะมาใส่ผมแล้ว ผมก็เลย ยิงเลยเพราะว่าผมก็ป้องกันตัวใช่เพราะว่าเขาก็จอดรถจะมาใส่ผมแล้ว ทำเองครับ แล้วปืนออกมาจากไหน ทำยังไง เราไปดูจากไหน ดูจาก YouTube บ้าง
ก็ทำเองบ้าง ตำรวจก็แจ้งข้อหาหนักเลยนะคะทั้งคู่ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ครับ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยค่ะ
ดีฮะต้องแจ้งข้อหาให้หนักอะ คือถามว่ามีความสามารถไหมผมว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะ ใช่ค่ะ
ถึงขั้นประกอบปืนผลิตปืนขึ้นใช้เองได้เนี่ย
แต่ใช้ความสามารถนี้ในทางที่ถูกน่าจะดีกว่านะคะน่าจะมีอนาคตนะถ้าคุณเป็นช่างเชื่อม
แล้วทำอะไรที่มันดีอะ ขนาดทำปืนยิงคนได้อะใช่ไหม
แต่อย่างนี้เนี่ยผมว่าต้องไปอยู่ลำพังคนเดียวอะ
ไปอยู่เกาะไหนก็ได้อะเห็นใครจอดรถไม่ได้ต้องไปยิงเขา
ต้องป้องกันตัวอย่างเงี้เหรอก็อ้างว่าเคยถูกทำร้ายจากคนนี้มาก่อนไง
ก็จากนี้ไปจะไปเจอหน้าใครเขม่นกับใคร
พอเจอเขาเห็นเขาเขาหยุดเขาจอดรถยิงเขาเลยจะไปอยู่กับใครอย่างนี้
ได้ไปคุยกับผู้บาดเจ็บนะไปดูอาการมานะ
กำลังรอการผ่ากระสุนออกอยู่แต่ก็สามารถพูดคุยได้นี่ฮะ
ก็หนักอยู่แหละนะครับอ่าก็คาดว่าการผ่ากระสุน
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็น่าจะผ่านพ้นได้ด้วยดีนะ
แต่ก็ยังต้องนอนโรงพยาบาลอยู่นะครับอ่า ผู้ที่มาด้วยเนี่ยนะฮะ
ที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาด้วยกันก็คือแฟนสาวของคนเจ็บ
บอกว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอยืนยันว่าแฟนนุ่มกับเธอนะ
อ่าที่ขี่จักรยานยนต์กันไปเมื่อเช้าเนี่ยคือจะไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ตั้งใจไปหาเรื่องใครที่คู่กรณีอ้างว่าต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
เพราะเห็นแฟนของเธอจอดรถแล้วจะทำร้ายอืม
ยืนยันว่าไม่ได้จอดรถเลยนะฮะก็ขี่ชะลอชะลอเฉยเฉยอะ
อีกฝ่ายนึงนั่นแหละขี่รถมาประกบแล้วก็ยิงเลย
เพราะเอิญไปเจอกันตรงสามแยก ครับ เขาขับตามหลังมา อืม
แล้วแฟนก็ขับตามปกติแล้วพอทีนี้แฟนแบบหันไปเห็นว่าเจอเป็นคู่อริ
เขาก็เลยแบบขับชะลอชะลอแล้วพอทีนี้ คู่อริเขาก็แบบ ขับรถตามมาประกบแล้ว
เขาก็ชักปืนมายิง คือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาเรื่องเขาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ คือไปตามไปเรียนตามปกติอะค่ะ แฟนเรานี่จะทำร้ายเขาก่อนไหม ไม่ค่ะ
ยืนยัน ไม่ว่าจะถีบรถเขาหรือว่าอะไรไม่ได้ทำร้ายเขาก่อน ยืนยันค่ะ ไม่ค่ะ
เขาประกบแล้วเขาก็ใช้ปืนยิง เขาพูดอะไรกับเราก่อนไหมครับ ไม่ค่ะ ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับผู้ต้องหาสามีภรรยาวัยสิบเจ็ดกับวัยสิบแปดอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากถูกควบคุมตัวแล้วก็มีการทำแผนเขาก็บอกว่าเขาคบกันได้สองปีแล้ว อืม
แล้วก็เห็นว่าตัวฝ่ายชายอะ ทะเลาะกับคู่อริซึ่งก็คือคนเจ็บอะค่ะ
ตลอดเลยทุกครั้งที่กลับบ้านก็คือต้องทะเลาะกันมาตลอดเลยอะค่ะ
แล้วก็ทางฝ่ายคนเจ็บคอยดักทำร้ายร่างกายอยู่บ่อย
วันเกิดเหตุนะคะฝ่ายภรรยาวัยสิบแปดเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเอาของ เธอก็ขี่เอง
แฟนนุ่มมาซ้อนท้ายเพราะว่าต้องถือของหนัก
บังเอิญค่ะระหว่างทางไปเจอคู่อริพอดีเธอบอกแบบนี้นะคะ
นุ่มก็เลยบอกว่างั้นขี่ตามไปบอกให้ขี่ตาม
ครับ แต่ไม่ได้เตรียมการไปยิงค่ะ ตัวภรรยาบอกว่าก็เตือนฝ่ายชายแล้ว
แฟนแล้วแต่แฟนเป็นคนดื้อก็เลยทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะส่วนฝ่ายชายวัยสิบเจ็ดก็บอกว่าสำนึกผิด
ที่ลงมือทำกระสุนนัดเดียวเปลี่ยนชีวิตเลย
แต่ก็ยังคงยืนยันว่าป้องกันตัวเพราะว่าอีกฝ่ายจอดรถเหมือนจะลงมาทำร้ายจริง
เขาก็ยังคงยืนยันแบบนี้นะคะ เขาก็จอดรถเหมือนจะแบบ
จะมาทำร้ายผมเนี่ยเขาก็จอดรถอยู่แล้วจอดจอดรถปุ๊บจะลงมา
ผมก็ขับแต่เมียผมไม่รู้ผมก็เมียผมก็บอกให้เมียผมขับไปเลย
แล้วผมก็เอาปืนมายิงคิดว่าตัวเองทำเนี่ยถูกต้องไหมครับ
ถูกครับแต่ยังคิดดีครับก่อนทำ
นัดเดียวชีวิตก็เปลี่ยน อืมก็มาคิดได้ ทีหลังไงครับ
ก็ก่อเหตุไปแล้วก็ถูกดำเนินคดีอะ
ส่วนแม่คนก่อเหตุก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกชายไปยิงคนอื่น
ตกใจมากค่ะก็เกลี้กล่อมให้ลูกเข้ามอบตัว
เสียใจมากที่ลูกก่อเหตุแบบนี้ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าลูกจะประดิษฐ์ปืนเอง
ไม่คิดว่าโอ้โหไปศึกษาผ่านยูทูปแล้วก็ประดิษฐ์ปืน
ไม่เคยเห็นลูกมีปืนด้วยซ้ำแม่บอกนะคะ ครับ
อยากจะขอโทษอีกฝ่ายที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้
แม่เองก็เสียใจไม่แพ้กัน
ตกใจจนเป็นลมเลยค่ะ จ้ะร้องไห้ไม่หยุดเลย
จะเสียใจมากที่ลูกทำอย่างนี้
สงสารทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ขอโทษที่ลูกทำผิดไปแล้วขอโทษด้วย
ไม่ได้ตั้งใจอยากให้ลูกเป็นคนดี

ไหนลูกก็สำนึกได้เนี่ยแม่ก็ไปคุยกับลูก
เวลาไปเยี่ยมลูกนะที่ลูกอยู่ในคกในคุกช่วงดำเนินคดีเนี่ย
ก็ไปฝึกฝีมือที่เขามีฝึกมีสอนในเรือนจำ
จะได้กลับตัวนะแล้วก็ทำงานนะทำมาหากินไม่ใช่ว่าเข้าเรือนจำแล้วเขาไม่สอนอะไรไงเพราะคุณมี
ฝีมือคุณขนาดโอ้โหเป็นช่างเชื่อมแล้วคุณทำปืนใช้เองได้ ไม่แต่กลัวไปเจอกลุ่มที่เขาสอนอะไรไม่ดีไง

ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวของน้องแล้วใช่ไหม

เขาตั้งใจจะสำนึกผิดจริงหรือเปล่าจะกลับตัวจริงหรือเปล่า